สต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยณภาพร สวัสดีค่ะ รอกันอยู่ใช่ไหมคะ เอ๊ะ วันนี้คำถามที่ส่งเข้ามาจะเป็นคำถามของใครนะที่เลือกเอามาตอบกันนะคะ
ยังคงยืนยันนะคะเรื่องของความรักไม่มีใครเป็นกูรูความรัก
ไม่ใช่พี่อ้อยไม่ใช่พี่ชอตด้วยนะคะเพราะปัญหาความรักไม่มีใครเก่งกว่าใคร
อยู่ที่ใครจะตั้งสติได้ก่อนกันนะคะสิ่งเดียวที่พอจะเก่งคงเป็นคนฟังเก่งมั้ง
มีอะไรก็ตามอยากเล่าให้ฟังมีอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าทำยังไงดี
อยากเล่าให้ใครสักคนหนึ่งฟังขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจและเล่าให้พี่อ้อยฟังนะคะ
หลายคำถามที่ส่งเข้ามาก็จะทยอยตอบให้เรื่อยแบบนี้แหละค่ะ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีข้อนี้อยากเสนอแนะเพิ่มเติมได้เลยส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ
มาดูคำถามของวันนี้กันนะคะน้องเริ่มต้นว่าสวัสดีครับพี่อ้อย
ผมชื่อนนครับตอนนี้ผมสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต
ไม่รู้จะหาทางออกยังไงขออนุญาตเล่านะครับ
ผมมีแฟนคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแฟนผมเป็นผู้ชายครับ
ระหว่างที่คบกันครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็รับรู้ในความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่
แรกแรกดีหมดครับเหมือนกันค่ะจะเป็นความรักแบบเพศใดก็ตาม
แรกดีหมดทั้งนั้นแหละเพราะเรากำลังหันมุมที่สวยที่สุดเข้าหากันนะคะ
พอผ่านไปสักพักเขาเริ่มกลายเป็นคนเงียบขรึม
ผมพยายามปรึกษาแม่ว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้โหอันนี้คือเป็นคู่ที่
ทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่ายยอมรับทั้งคู่เลยนะคะปรึกษาแม่เขาว่าผมทำยังไงดี
ทำผิดอะไรหรือเปล่าแม่เขาบอกว่ามันเป็นปกติของลูกชายเขาแบบนี้แหละ
อยากให้ผมยอมรับและเข้าใจตรงนี้นี่คือบุคลิกปกติของลูกเขา
ระหว่างที่เราคบกันเขาขอผมเรื่องเดียวคือเรื่องโทรศัพท์
เราจะไม่ก้าวไก่โทรศัพท์ของกันและกันนะเพราะเป็นพื้นที่ส่วนตัว
ผมก็ยอมรับข้อนี้เพราะก็อยากให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขา
และคบกันมาแบบนี้เจ็ดปีโหไม่น้อยนะคะ
พอเข้าปีที่แปดในวันที่แฟนผมกลับมาจากธุระต่างจังหวัด
ผมดีใจมากเลยเขาซื้อของขวัญกลับให้ผมด้วยนะ
นานครั้งเขาจะซื้อให้แต่วันนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
ในขณะที่เขากำลังไปออกกำลังกายในช่วงเย็น อยู่ๆอยากเปิดโทรศัพท์เขาดูจังเลย
คือเออแปลกดีนะคะบางทีสัญชาตญาณบางอย่างเนอะวันอื่นไม่เคยทำแต่วันนั้นอยากเปิดดูโทรศัพท์จังเลย
แล้วสิ่งที่ผมเจอคือเขาแอบคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แชทนั้นมีข้อความบอกว่าของขวัญที่ผมได้มา
คือของขวัญที่แฟนผมซื้อมาให้เขาในวันครบรอบคบกันห้าเดือน
แต่ที่ให้ผมเพราะว่าเขาลืมเก็บและผมบังเอิญมาเจอ
ก็เลยตีเนียนว่าซื้อให้ผมเพราะไม่อยากให้ผมสงสัย
เจ็บปวดอะทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะ
ผู้หญิงคนนั้นรับรู้มาตลอดว่าแฟนผมก็มีผมเป็นแฟนอยู่แล้วนะ
ผมเสียใจมากครับแต่ไม่ได้พูดอะไร
ผมได้แต่นั่งคิดว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดี
จนผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ตัดสินใจบอกเขาว่า
ผมรู้เรื่องทุกอย่างแล้วนะที่เขามีอีกคนนึง
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยในใจก็มันปิดยากอะค่ะ

หวังว่าเขาจะขอโทษผมและบอกเลิกกับอีกคนไป
แต่ไม่ครับ เขารับสารภาพและบอกว่าเขาเลือกไม่ได้จริงๆ
ผมน้ำตาไหลเลยจุกอกมาก
ผมถามคำถามหนึ่งออกไปว่าทำไมทำแบบนี้อะ

คำตอบที่ได้ทำให้ผมช็อกมากครับ
เขาบอกว่าในเจ็ดปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยรักผมเลย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันเขาสงสารเฉย
ที่เห็นผมทุ่มเทกับความรัก

ตอนนั้นผมใจสลายสมองผมมืดไปหมด

ลบช่องทางการติดต่อกับเขาทุกช่องทาง
ตอนนั้นอาการผมสาหัสมากครับพี่อ้อย

โชคดีที่มีแม่คอยดูแลและให้กำลังใจ
จนผ่านมาสามเดือนอาการเริ่มดีขึ้น
อยู่เพื่อนเขาทักมาบอกผมว่าเขากำลังจะแต่งงาน

เพื่อนเขาก็ยังส่งข้อความมาบอกว่า
เขากับภรรยามีปัญหากันสารพัด

จนล่าสุดมีเบอร์แปลกโทรเข้ามือถือ
แล้วปรากฏว่าเป็นเขาที่โทรมา

พอสักพักเขาเริ่มร้องไห้
แล้วเอาแต่พูดคำว่าขอโทษ
ขอโทษขอโทษขอกลับมาคืนดี

ผมงงมากครับพี่อ้อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเขาต้องกลับมาทำร้ายผมแบบนี้
บกวนพี่ช่วยบอกผมทีว่าผมควรทำยังไงต่อ

บอกแล้วไงหัวใจพังเนี่ยพี่ฟังได้
แต่ทั้งหมดนะคะไม่อยากให้น้องรีบร้อนจนเกินไป

อ้อยพูดบ่อยค่ะแฟนเก่ากลับมาอย่าเพิ่งดีใจ
เพราะไม่รู้ว่าเขามีใจหรือแค่ไม่มีที่ไปเฉย
น้องบอกว่าทำไมเขาต้องกลับมาทำร้ายเรา
ยังค่ะยังทั้งหมดอยู่ที่ใจน้องต่างหาก

บางทีคนรักก็มาในรูปแบบเจ้ากรรมในเวรนะคะ

และอย่าให้เขาคิดว่าจะกลับมาได้ง่ายๆเหมือนกับตอนที่เขาไป

ถ้าบอกว่าไม่เคยรักกันไม่รู้สิพี่ไม่เชื่อ
ตอนรักก็รักจริงตอนทิ้งก็ไม่ได้โกหก
แต่อันที่เจ็บปวดนะพี่รู้สึกว่าของขวัญแทนใจอะ

สิ่งเดียวที่ได้มาคือตอนที่เราจับโป๊ะ
ว่าซื้อของให้คนอื่นแต่พอเราจับได้ปั๊บ

ชื่นใจกับของขวัญที่เขาไม่ได้ตั้งใจให้อะค่ะ

ความรู้สึกนั้นขอให้น้องจำแม่น

แต่ขอให้จำคนที่เหยียบย่ำความรู้สึกของเราขนาดนั้นให้ได้
ต่อให้บอกว่าขอกลับไปเป็นเพื่อนกัน

เป็นเพื่อนกันไม่ใจร้ายขนาดนี้น้อง

เขารักเราน้อยไปถึงนอกใจแบบนี้
พอให้เลือกก็บอกว่าเลือกไม่ได้
นี่คือคำตอบที่เสียงดังฟังชัดแล้วนะคะว่า
ไม่ได้รักเรามากพอจะหยุดที่เรา
ทำร้ายหัวใจจนน้องเจ็บที่กาย

เราทำร้ายหัวใจคุณแม่ขนาดไหน

เขาคิดถึงความรู้สึกคิดถึงหัวใจน้องบ้างไหม
แคร์ความรู้สึกแคร์น้ำตาของเราบ้างหรือเปล่า
แม้แต่เจ้าสาวที่ยืนข้างๆเขา

มีแฟนเพศละคนได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดต่อหัวใจใครเหรอคะ

เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่หัวใจใครอยู่แล้ว

ควรค่าให้โอกาสเขามาทำร้ายชีวิตเราอีกกี่ครั้งล่ะ

ปิดโอกาสตัวเราที่จะมีความสุขหรือเปล่า

เขาคาดหวังสูงไปไหมคะจากโลกใบนี้

พอเจอคนถูกใจกว่าก็ทิ้ง

ตำแหน่งจริงคือของตายเท่านั้นนะคะ

ไม่อยากให้น้องโผล่กลับไปเร็วเกินไปนัก
คือถ้าโผล่กลับไปเร็วก็ไร้ค่านะคะ

เดี๋ยวถ้าเขาเสียไปก็คงไม่เสียดายเท่าไหร่

อย่าให้การเดินออกจากชีวิตเราเป็นเรื่องง่าย

กว่าที่คนอ่อนแอคนหนึ่งจะเข้มแข็งใช้เวลาตั้งนาน
กว่าจะผ่านความทรมานจนเดินต่อไหว
แต่คนเข้มแข็งคนนั้นจะกลับมาอ่อนแอ

และส่วนใหญ่เรามักเข้าใจผิดคิดว่าไหวแล้ว
สุดท้ายก็แค่กดทับความอ่อนแอเอาไว้เท่านั้น

แฟนเก่ากลับมาอย่ามัวแต่ดีใจ
ลืมดูไปว่าเราได้แก้ปัญหา
ที่ทำให้เราเคยเลิกกันไปแล้วหรือยัง
ถ้ายังในที่สุดเริ่มเหมือนเดิม

สุดท้ายจะเหมือนกลับมากลับไปกลับมากลับไป
คล้ายๆการรักคนที่จับเรากดน้ำอะค่ะ
พอเริ่มไม่ไหวเขาก็จิกหัวขึ้นมาให้หายใจ
พอเราเริ่มเดินต่อไปได้จับกดน้ำอีก
ไม่ได้อยู่ที่เขาอยู่ที่เรานะคะ

สุดท้ายกลับไปเจ็บซ้ำๆกับคนเดิม
มันอยู่ที่ใจเราตัดสินใจเลือกแบบนี้หรือเปล่า

ย้ำอีกทีเพราะเรายอมหรือไม่ยอม

วันที่น้องร้องไห้วันที่แม่เสียใจ
การจะให้โอกาสคนใจร้ายคนนั้นกลับมาใหม่
ต้องใช้เวลาในการดูใจให้นานแค่ไหนถึงจะดี
ตอบไม่ได้หรอกว่ากลับมาแล้วโอเคไหม

เขารักเรามากพอจะเดินหน้าต่อ
หรือเรารักเขามากพอจะยอมเสี่ยงอีกสักครั้งไหม

ไม่เคยรักแต่แค่สงสาร
ความรักไม่ใช่การทำทาน

พี่อ้อยก็มักพูดบ่อยเช่นกัน ไม่รักก็บอกอย่าหลอกว่ารัก
อันนั้นเจ็บปวดและทรมานกว่าและมีคนเยอะมากนะคะ
คือ ไม่กล้าบอกเลิกแต่กลับกล้านอกใจ
ถามว่าอันไหน มีความใจร้ายมากกว่า พี่ว่าน้องเป็นเจ้าของคำตอบนั้น
ที่ตั้งคำถามให้กับหลายๆคนที่ฟังอยู่ บางทีนะคะคนคนหนึ่ง
จ้วงแทงความรู้สึกของเราได้หลายต่อหลายครั้ง ทั้งหมดไม่ใช่เพราะเขา
แต่เพราะเราที่ยอมกลับไปเจ็บซ้ำๆกับคนเดิมๆ เข้าใจค่ะ
บางทีการให้อภัยคือสิ่งที่ล้ำค่าการให้อภัยใครต่อมีใครได้
คือการใช้หัวใจที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ แต่จะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้เนี่ย
ก็ต้องหวงความสุขของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
น้องนนท์ไปตอบคำถามกับตัวเองให้ได้ก่อน น้องพร้อมจะเจ็บซ้ำๆกับคนเดิมๆไหม
ถ้าพร้อมอยากจะโดดลงไปคืนดีกับแฟนเก่าที่ทิ้งเราไปมีผู้หญิงอีกคน
ดูก่อนนะเขาเลิกกันหรือยังเขาจบกันหรือยัง
ไม่อย่างนั้นน้องจะถูกยัดเยียดตำแหน่งมือที่สามของคนที่มีเจ้าของแล้ว
อันนั้นเจ็บกว่าและมันจะวนกลับมาที่
ถ้าน้องยอมเป็นตัวสำรองอย่างเต็มใจทำไมเขาต้องเลือกน้องเป็นตัวจริง
ในเมื่อคนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่ได้เสียไป
คนสองคนยอมได้คนกลางที่เห็นแก่ตัว
สบายไปแต่เพียงผู้เดียวนะคะอย่ารักเขาจนทำร้ายจิตใจตัวเราก็แล้วกัน
หลายครั้งคำตอบที่พี่อ้อยตอบไปน้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
แต่สุดแท้แต่มันเป็นอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันที่ไม่ได้รักคนคนนั้นเท่าที่น้องรัก
ใครมีคำถามส่งคำถามเข้ามาได้นะคะแล้วก็จะเลือกมาตอบใน How to รักแบบนี้ล่ะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
ฟังได้ในเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ YouTube ของไทยรัฐ
Podbean Spotify และ JOOX ค่ะ
ก่อนที่ใจจะกลับไปเจ็บซ้ำหัวหรือสติยับยั้งได้นะคะ
ดูแลสุขภาพกายและใจนะคะ อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ใน How to รัก สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่าง
ไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ